คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์บ้านเมืองกันหน่อยที่ปราจีนบุรี
มีคุณลุงคนหนึ่งเขาก็เดินออกกำลังกายตอนเช้าจ๊อกกิ้งกันไป
ระหว่างเดินผ่านถังขยะมีเสียงเด็กร้องออกมาจากถังขยะ
ก็เลยชะโงกหน้าไปดูพบทารกแรกเกิดถูกนำไปทิ้งเอาไว้ครับ
นี่ก็เลยรีบไปแจ้งทางด้านของนายกอบตไปช่วยดูทีเถอะที่เกิดขึ้น
พอนายกอบตไปถึงอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับสามตะบนบ้านพระ
ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะฮะก็ไปพบคุณลุงทวีรุ่งโรธกำลังนี่ครับนั่งอุ้มทารกอยู่ที่ตัก
แล้วก็นั่งอยู่ใกล้กับถังขยะแบบนี้แหละครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเด็กทารกเป็นเพศหญิงยังมีสายสดือติดอยู่เลยนะครับ
สภาพเนื้อตัวเปื้อนเลือดนะฮะก็เลยแจ้งทางด้านของกู้ชีพ
ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ตอนนี้อาการน้องเด็กคนนี้ก็ปลอดภัยนะครับ
สอบถามคุณลุงทวีผู้พบเด็กเป็นคนแรกก็บอกว่า
ขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายผ่านบริเวณถังขยะตรงนี้
ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาก็เลยตามหาเสียงดูซิว่าอยู่ตรงไหน
ไปเจออยู่ในถังขยะสีน้ำเงินตรงนั้นนะครับ
ทารกน้อยห่อด้วยผ้าขนหนูก็เลยนำขึ้นมาจากถังขยะ
แล้วก็รีบโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดการณ์ว่าคนที่นำไปทิ้ง
ก็น่าจะเป็นแม่เด็กวัยใสแหละครับนะที่ไม่พร้อมจะมีบุตรและคลอดลูกออกมา
ก็เลยนำไปทิ้งเอาไว้หวังจะให้มีคนเอาไปเลี้ยง
ก็ต้องมีการสืบหาแม่เด็กต่อไปนะครับ